แน่นอนทนายตั้มวันนี้ทนายตั้มแฉรัวคนทิ้งเพื่อนกลางเจ้าพญา
คืออะไรวะอีกแล้วเหรอยังไม่จบเหรอ
บีบพนักงานสอบสวนรอดคุกเพราะเส้นใหญ่
หลังจากที่ศาลจังหวัดนทบุรีเนี่ยนัดคุ้มครองสิทธิ์นะฮะ
และสอบคำให้การคดีการเสียชีวิตของแตงโม
เมื่อวานแม่ได้เงินสดเนี่ยสี่แสน
แม่ได้เช็คสองใบอีกล้านหก
รวมที่เงินที่แม่จะได้รับตลอดยี่สิบปีเนี่ยเก้าล้านสองนะฮะ
เดือนนึงแม่จะได้สามหมื่นยี่สิบปีเขาว่าอย่างนั้นถูกค่ะ
เขาก็บอกอย่างนี้วันนี้นะฮะจริงแล้วจำเลยเมื่อวานมาครบหมดหกคน
เมื่อวานเนี้ยหกห้าชั่วโมงเต็มเต็มนะฮะกระทั่งจำเลยเนี่ย
ตกลงทำสัญญาปณีประนอมกับแม่แตงโมเนี่ยต่อหน้าศาล
คนนอกอย่างพวกเราก็ได้แต่ปากเบ้ปากก็จริงอะติดตามกันมาตั้งนาน
จบอย่างนี้ไม่เห็นจะมีเลยฆาตกรรมไม่เห็นจะมีเลยฆ่ากันตาย
ไม่เห็นจะมีอะไรตกเรืออืมถูกป่ะจากนั้นแซนวิสาพัฒน์เนี่ย
ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่ากล้าพูดว่าความยุติธรรมได้ถูกพากไป
ขยันเดินสายอวดอ้างสรรพคุณนะคะเห็นไหม
เดี๋ยวนี้แซนเสียมาเสียกลับจริง
ครก็แล้วแต่มาเนี่ยนี่กล้าพูดว่าความยุติธรรมได้ถูกพรากไป
ขยันเดินสายอวดอ้างสรรพคุณถนัดใช้เส้นสายเพื่อยุติคดี
เพราะทางทฤษฎีทางกฎหมายคุณลอกเพื่อนถึงได้จบทนาย
ช่วยอายหมามันบ้าง แซนแซนเห็นไหมล่ะบทเจริญ
เวลามาทวงถามหาความยุติธรรมเพราะสิ่งที่คุณได้คือการยัดเยียดความเป็นจำเลย
ให้คนบนเรือบิดเบือนข้อเท็จจริงให้สังคมเข้าใจผิด
นี่คือสิ่งที่แซนเนี่ยก็พิมพ์มาก่อน
ล่าสุดคือเอาจริงแล้วทนายตั้มวันเบ้ปากก่อนถูกต้องไหมฮะ อืมถูก

แล้วก็คนอย่างพวกเราก็เบ้ปากแซงเขาก็ตอบกลับมา
คนทิ้งเพื่อนไว้กลางแม่น้ำเจ้าพญา
ยังกล้าแซะคนอื่นว่าอายหมาแบบคุณนะ
เปรียบเทียบกับหมายังสงสารหมา
เพราะหมาคือสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตว์
มันไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่
ตัวคุณเองถ้าไม่รวยไม่เส้นใหญ่
ก็ไม่รอดคุกหรอกบอกเลย ใครกันแน่ที่บีบพนักงานสอบสวนทั้งที่อ่อนกฎหมาย
พอแพ้ปุ๊บร้องเอ้ยเลยดินะฮะถ้าเกิดเรื่องแบบนี้กับครอบครัวผม
บอกเลยว่าเก็บเงินไก่เกลี่ยไว้อมตอนเจอยมพบาลแล้วกัน
ถ้าคิดจะมาค้าความกับทนายด้วยการโพสต์แซะเหมือนที่ชอบทำ
บอกเลยว่าฝันไปเถอะครับคุณกับผมกระดูกคนละเบอร์กัน
อำนาจบาดใหญ่ที่เคยใช้มามันใช้ไม่ได้กับคนแบบผมครับ
หนาวไปเลยเด้ทั้งหมดเป็นสคริปต์นะฮะ

ไม่ได้ พูดเอง อ่าน ตามสคริปต์อ่านตามที่ขึ้นน่ะจอข้างหลังเลย แต่คิดทุกคำก็เนี่ย
อ่านตามที่ขึ้น อ่านตามนี้หมดเลย ไม่ได้พูดเองเลยค่ะ ไม่ได้พูดเองนะ
อะอันนี้อย่างที่บอก มันจะจบไหมแม่
ไม่รู้อะก็แม่เขาจบแล้วจะไม่จบยังไงอะ
อันนี้คิดถามถามถามตัวเองนะ ในที่สุดพวกเราเป็นคนติดตามคือโดนต้มกันหมดอยู่แล้ว เจ้าทุกข์อะเนาะ
เราต้มตอนแรกคืออะไรอุ้ยฆาตกรรมตกเรือ
ก็ฉันถึงบอกว่าไหนละผ้าขาว
เราสนใจกับอีกผ้าขาวที่ผูกเอวอะ
สนใจกับมันเป็นเดือนไม่จะมีประโยชน์อะไรเลย
ก็ในที่สุดเขาบอกไม่ใช่ฆาตกรรมก็เกิดอุบัติเหตุ

จบแล้วถอนออก ใช่แม่ก็ถอนแจ้งความอะไรหมดแล้ว เพราะว่าแม่เป็นเจ้าทุกข์คนเดียว
ที่แม่ ใช่ แต่ก็โอเค ต่อให้แบบโพสต์ไปหรือติดตามไปมันก็ไม่มีแล้วอะ
ก็ต้องหลังจากนี้ปุ๊บคนบนเรือเขาก็พร้อมจะสู้ต่อ
ถูกต้องป่ะเขาก็ต้องไปให้การบนศาลต่อว่าจะเอายังไง
แล้วกว่าจะสรุปไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย
อะไรเกิดขึ้นแต่ตอบสิ เออก็ไม่มีจริงเพราะเขาจบแล้ว
อะอืมพ่อแม่เขาก็ อ่าถูกถูก เขาก็ happy แล้วเก้าล้านสอง แล้วจะไปเอาอะไรกับเขาอีกอะ
แม่เขาเมื่อวานเธอเห็นเมื่อวานแม่เขาก็แฮปปี้แล้วอะ เขาได้ต้มหูคู่หนึ่งด้วยนี่ ไม่แต่มันก็
เข้าใจคือมันไม่ได้หมายว่ามีฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นแหละแต่ถามว่า
ถ้ามีคนคนหนึ่งที่แบบเป็นสาเหตุทำให้แบบคนที่เรารักไม่อยู่แล้ว
เขาก็โอเคเนอะ เขาเคลียร์ใจไหมล่ะถ้าเขาเคลียร์ใจก็
ไม่แต่หมายความว่าเคลียร์ใจใช่หมายความว่า ไม่รู้แหละแต่ว่าจะจะ
เขาเรียกว่าอันไม่โกรธแล้วไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าจะไป
ความโปร่งใสมันไม่มีหรอก ถูกปะล่ะในที่สุดแล้ววันนี้คือเราก็ดูแล้วแบบ
ทุกอย่างคือจบก็คือจบก็คืออุบัติเหตุเขาก็สรุปมาเป็นอุบัติเหตุ
เพราะหนึ่งถ้าสมมุติเขาก็บอกเขาไม่สามารถมีหลักฐานยืนยันได้
มีหลักฐาน ที่ผ่านมาก็เหมือนกับดูเราดูละครเรื่องหนึ่งอะ
แต่ละครเรื่องนี้ on air ยาวเหลือเกิน จริง ๆทุกละครเรื่องนี้มันยาวมาก หลายเดือนEpisode เลย
ละครเรื่องนี้แต่แบบว่าแค่ตอนจบคุณสรุปไม่ได้ว่ามันคืออะไร
แต่รู้แต่ว่าเขาสรุปมาว่ามันมันคืออุบัติเหตุแต่พวกเราอะทุกคนผู้ผู้ดูอย่างเราอะ มันคือ อุบัติเหตุ
ลุ้นว่าให้มันไม่ใช่อุบัติเหตุ เออ แต่ปัญหาคือมันไม่มีหลักฐานไง
ถูกมาแล้วตอนนี้คือ คุณแม่เขา happy แล้วไง อ่า
ก็เลยไปต่อยังไงล่ะมันไปต่อยากแล้ว
ไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ
ใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา